ไปดูประเด็นใหญ่อีกประเด็นหนึ่งขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจกองปราบเข้าร่วมกับปอสปอทบุกไปทลายเครือข่ายของนายประสิทธิ์เจียวกก ค่ะ
ที่ร่วมกันเปิดบริษัทหลอกให้คนเนี่ยมาลงทุนนะครับ
มูลค่าความเสียหายตอนนี้เขาบอกว่าเป็นพันล้านแล้ว
ตำรวจจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการแล้วสี่รายนะครับ
แล้วก็เร่งติดตามจับอีกสองราย
แล้วประสิทธิ์เจียวกกมีข้อมูลบอกว่า
เขาติดต่อขอเข้ามอบตัววันนี้ฮะ

พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชนะฮะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยบอกว่า
นายประสิทธิ์ได้ประสานขอเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
กองปราบปรามในวันจันทร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมก็คือวันนี้
ซึ่งถือเป็นสิทธิพื้นฐานของผู้ต้องหา
ส่วนจะมอบตัวจริงหรือเปล่านั้นยืนยันไม่ได้
อย่างไรก็ตามนะมีข่าวว่าจะมามอบตัว
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวต่อไป
ขณะนี้อยู่ระหว่างเร่งสอบปากคำพยานบุคคลผู้เสียหาย
ซึ่งตอนนี้สอบไปแล้วร้อยปากได้ครับ

โดยเฉพาะหลักฐานเกี่ยวกับเส้นทางทางการเงิน
ซึ่งอาจต้องใช้เวลาอยู่บ้างเนื่องจากคดีนี้มันมีความซับซ้อน

จากการตรวจค้นในห้องทำงานของนายประสิทธิ์ไปพบรูปถ่ายเยอะเลย
เป็นรูปถ่ายคู่กับข้าราชการนะฮะนักการเมือง
ผู้ที่มีชื่อเสียงทางสังคมเป็นจำนวนมาก
ซึ่งตั้งข้อสังเกตว่านายประสิทธิ์เนี่ยพยายามน่าจะเข้าไปตีสนิท
เพื่อขอถ่ายรูปกับบุคคลเหล่านี้
แล้วก็เอามาใช้สร้างภาพลักษณ์
หรือที่เราเรียกกันว่าสร้างโปรไฟล์ให้ดูสวยงามน่าเชื่อถือ

โดยบุคคลเหล่านั้นอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการหลอกลวง

พฤติการของนายประสิทธิ์กับพวกถูกกล่าวหา
ว่าหลอกลวงประชาชนให้มาร่วมลงทุน
รูปแบบด้วยกันคุณผู้ชมลองฟังดู
เผื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมไปลงทุนอยู่
อาจจะเป็นที่อื่นก็ได้หรือมีความคิดจะลงทุน
เขาจะเปิดบริษัทท่องเที่ยว
ชักชวนนำเงินมาร่วมลงทุนในรูปแบบสหกรณ์

แต่จะไม่เคยได้จับตัวสินค้าจริงหรอกนะ
ชักชวนให้นำเงินสดหรือทองคำมาร่วมกองทุนกัน
ชักชวนให้คุณเนี่ยไปซื้อทองคำจากร้านทองทั่วไปแล้วเอามาลงทุน
โดยทุกแบบที่ผมกล่าวมาที่เขาหลอกมา
จะอ้างบอกว่าได้รับผลตอบแทนสูง
แล้วจริงในระยะแรกก็จะได้สูงจริงนั่นแหละ
แล้วระยะหลังก็จะไม่ได้แล้วนะครับ
ขณะที่นางสาวพันนิกาวานิสนะครับ
กรรมการบริหารคณะก้าวหน้าบอกกับไทยรัฐทีวีบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยเปิดเผยข้อมูลไปแล้วไงของนายประสิทธิ์เนี่ย
จนเป็นคดีความฟ้องร้องกันอยู่
เชื่อว่าทุกคนที่เห็นข้อมูลครั้งนี้
ต่างรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของนายประสิทธิ์

บอกว่าขนาดมองมาจากดาวอังคาร
ยังรู้ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบมาพากล
แต่กองทัพและหน่วยงานราชการที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
จะมาบอกไม่ได้นะจะมาปฏิเสธไม่ได้นะ

อันนี้คุณพันนิกาบอกนะครับ
เอาลองฟังเธอหน่อยฮะ บุคคลคนนี้เนี่ย อันนี้ดิฉันพูดตรงๆมองจากดาวอังคาร
มีความไม่ชอบมาพากล เพราะว่าไม่มีคนแบบไหนในโลกนะคะ
ที่จะเปิดบริษัท ยี่สิบ บริษัท แล้วเกินครึ่งเจ๊ง
พูดง่ายภาษาชาวบ้านเกินครึ่งไม่ทำกำไรอะค่ะขาดทุน
แต่ว่าก็ยังเปิดบริษัทอยู่ได้แล้วก็ไปออกรายการ
สร้างโปรไฟล์ต่างๆรายการทีวีรายเล็กรายใหญ่
เคเบิลทีวี เยอะแยะไปหมด
คือมันดูปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นลักษณะของนักธุรกิจที่
มีเจตนาไม่บริสุทธิ์คือต้องการที่จะสร้างโปรไฟล์
ว่าเป็นคนดีคนดังแล้วก็เป็นนักธุรกิจใหญ่พันล้าน
เพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างนะคะเมื่อตามสืบต่อต่อไป
ก็พบว่าอย่างที่เราได้แถลงข่าวกันไปว่ามีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดอย่างมากกับนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลาย ๆ คนในกองทัพนะคะแล้วก็ ไปทำโครงการหลาย ๆ โครงการให้กองทัพด้วยอันก็เป็น
คุณพันนิกายังระบุด้วยนะครับว่าเคยให้ทีมงานไปลองใช้บริการบริษัททัวร์
ของนายประสิทธิ์นะในภาคใต้ สองสาม บริษัท ก็เจอพิรุธเหมือนกัน
วิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งขยายผลหาข้อเท็จจริง
แล้วก็เอาผิดกับบุคคลที่มีพฤติการเช่นนี้
คุณผู้ชมครับในห่วงเวลาแบบนี้ที่เราผจญอยู่
เงินที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันก็ใช้ไปเถอะครับ
แต่ท่านไหนที่ยังโชคดีมีเงินนอนมีเงินเก็บอยู่บ้าง

ท่านเก็บเอาไว้นิ่งครับเก็บเอาไว้ให้ดี
อย่าเพิ่งไปหาช่องทางในการลงทุนโดยเฉพาะแบบนี้
พฤติการที่เราพยายามอ่านไปว่ามันเป็นยังไง
เพราะส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้คืนและจะถูกหลอกครับ